หาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากอทมครับคุณผู้ชมครับ

คุณอัศวินถือเป็นคนที่ตอนนี้มีปลาใสบ่อยที่สุด
บอกว่าเดี๋ยวจะปราศัยให้หนักขึ้นหนักขึ้นไปอีก
ส่วนคนนี้คุณชัดชาติ
คุณชาติชาติบอกว่าแม้โพลจะออกมาดีนะ

ถ้าจะเลือกผู้ว่ากอทมให้เลือกที่นโยบาย
อย่าไปเลือกเพราะว่าชอบใครเป็นการส่วนตัว

ลงพื้นที่ที่นี่คือเขตราชเทวีครับ
เดินจ่ายตลาดสายหยุดไปยังสถานีรถไฟมักกะสัน

ที่อาศัยอยู่ในบริเวณชุมชนอาคารสงเคราะห์ดินแดงครับ
ฟังปัญหาเรื่องสวัสดิการของพนักงาน
ลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็ข้าราชการกรุงเทพมหานคร
นายชัชชาติระบุว่าช่วงสัปดาห์
สุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยนะจะเดินหน้าลงพื้นที่อย่างเต็มที่เลย
ส่วนเรื่องอันดับของโพลต่างที่ออกมา
นายชัดชาติย้ำว่าไม่สามารถชี้วัดคะแนนเสียงได้
และเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินใจในวันเลือกตั้ง

นำประชาชนให้ออกไปเลือกผู้สมัครผู้ว่าเบอร์ใดเบอร์หนึ่ง
นายชาติชาติมีความเห็นว่าไม่สามารถไปห้ามอะไรได้
แต่ก็เชื่อว่าประชาชนมีวิจารณญาณ
ทุกคะแนนมีความหมายต่อผู้สมัครทุกคน
และอยากจะให้เลือกผู้สมัครที่ชอบในนโยบายหรือผลงาน
ไม่ใช่ได้เพราะเกลียดหรือไม่ชอบเบอร์อื่นครับ
ค่ะ มาดูอีกท่านหนึ่งนะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ
ผู้สมัครหมายเลขหกวันนี้ลงพื้นที่เขตหนองแขมค่ะ
โดยนอกจากการเดินพบปะพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าแล้ว
วันนี้ขึ้นรถแห่ด้วยค่ะทักทายพี่น้องประชาชน
อย่างทั่วถึงนะคะหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไป
พื้นที่เขตพระนครบริเวณตลาดพาหุรัฐ

นี่ค่ะนะคะพลตำรวจเอกอัศวินบอกกับผู้สื่อข่าวบอก
ลงพื้นที่วันนี้ได้รับผลตอบรับดี
และที่สำคัญต้องสารต่อนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
และเรื่องการจราจรที่จะแก้ไขเป็นระบบการจราจรอัจฉริยะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคะแนนสนับสนุน
กังวลว่าใครจะเล่นนอกเกมหรือการใช้วาธกรรมเพื่อดิสเครดิต
คุณอัศวินบอกตนลูกผู้ชายไม่เคยให้ร้ายใคร
ส่วนใครจะสร้างวัฒกรรมอะไรขออโหสิกรรมให้ทุกคน
และจะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไปค่ะ